ดูปฐุมธานีบ้าง ไม่แพ้กันเลย
ถ่ายถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายแล้ว เออ ถ่ายคลิปไว้เออ ไอ้นี่
นี่ถ่ายแล้วครับ เออมึงถ่ายคลิปไว้
เฮ้ยไม่ต้องกวักมือเรียก

ยิงมันยิงมันยิงมันยิง

ลำลูกกาป่ะเนี่ยพี่เบิร์ต ใช่ ถ่ายถ่ายแล้วเนี่ย
วัยรุ่นรวมกลุ่มกันกว่าสิบคนครับ
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในหมู่บ้านสุภาวัน
อำเภอลำลูกกาปฐุมธานีเที่ยงคืนได้
ปืนก็ยิงระเบิดก็ปลาใส่บ้านหลังหนึ่ง
เสียงดังลั่นหมู่บ้านเลยเห็นไหมสัญญาการขโมยร้องละงมไปหมด

ตีสี่มันก็กลับมาก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งนะ
เจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุเล่าให้ฟังบอกว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้
น่าจะตามมาทำร้ายลูกชายแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกของเขาเนี่ย
เคยถูกดักทำร้ายหลายครั้ง
ล่าสุดออกไปซื้อข้าวก็ถูกฟันจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วเมื่อเดือนมีนาคมก็ถูกวัยรุ่นกลุ่มเดิม
ปลาระเบิดใส่บ้านอีกไปแจ้งความไว้ที่สภคูคศ
แต่เรื่องเงียบกริ๊บ ทำให้วัยรุ่นกลุ่มนี้ได้ใจหรือเปล่า
เขาตั้งข้อสังเกตก็กลับมาก่อเหตุอยู่บ่อย
แต่ครั้งนี้ถึงขั้นบุกเข้ามาในหมู่บ้านเลย
แล้วครั้งก่อนครั้งก่อนอยู่แค่หน้าหมู่บ้าน
จนมีชาวบ้านเนี่ยเกือบจะโดนลูกหลงไปด้วยครับคุณผู้ชม
ขณะที่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นนะครับ
เล่าเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้น เกือบทุกวัน

รถยนต์ที่จอดไว้หน้าบ้านเสียหายไม่มีใครรับผิดชอบ

กลางคืนแทนที่ได้นอนพักผ่อนสบายใจก็ต้องมาตกใจตื่นเสียงปืนเสียงระเบิด
เรียกร้องตำรวจช่วยเร่งรัดจัดการนี่นี่
ผู้เสียหายเยอะขนาดนี้นี่พิติไปทำข่าวเนี่ย

กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มักจะก่อเหตุลักษณะเดียวกันนี้ในหลายพื้นที่

แล้วชาวบ้านเขาว่ายังไงสงสัยคุณนักข่าว
ไอ้กลุ่มนี้ในกลุ่มนี้มันมีพ่อทำงานเป็นตำรวจอาสา
ตำรวจอาสาก็ไม่ใช่ตำรวจนะนะครับ
ทำหน้าที่เป็นจิตอาสามาช่วยตำรวจ
แล้วก็เลยรอดจากถูกดำเนินคดีหรือเปล่า

คุณตำรวจโอ้โหทำให้เขาหน่อยเถอะ

หมู่บ้านสุภาวันลำลูกกาปฐุมธานีนะ